มาตามต่อข่าวใหญ่กันนะครับ
สำหรับข่าวของการหลบหนี
ของผู้ต้องหาในคดียาเสพติดสามคนนะครับ
ชิงรถควบคุมผู้ต้องหาหลบหนีที่จังหวัดชุมพร
วันนี้ก็ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ปิดล้อมเขาล่าสามผู้ต้องขังหัวโจก

เพราะว่าเจ้าหน้าที่สืบจนรู้ว่ามีผู้ร่วมขบวนการ
สมคบคิดในการวางแผนที่จะหลบหนีห้าคน
คนหนึ่งเป็นคนที่เราเห็นในคลิป

อีกคนนึงเป็นคนที่เราเห็นในคลิปเหมือนกันนะครับ
ว่าวิ่งหนีออกจากสถานที่ตรงนั้น

ส่วนอีกสามคนกำลังหลบหนีอยู่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครอง
กำลังระดมกำลังตรึงรอบเขาท่าทอง
เฮลิคอปเตอร์บินไล่ล่าด้วย ดูในคลิปก่อนแล้วกันนะ
ในคลิปที่วงกลมแดงสองวงกลมไว้

คนแรกที่วิ่งออกจากประตูรั้วแล้ววิ่งหนีไปทางขวา

ส่วนคนที่ถูกกดไว้ที่พื้นและดูจังหวะนี้
ที่รถที่มีผู้ต้องขังที่หลบหนีอีกสามคนขับออกมา

คือเขาบอกว่าเป็นคนที่วางแผนการหลบหนี
นั่นก็คือนายวศิลป์หรือว่าแดงทองยวนอายุ สี่สิบ ปี

เป็นหัวหน้าในการวางแผนสั่งการ

นายวศิลปกระโดดขึ้นรถไม่ทัน
และก็ถูกจับกลุ่มถูกกดไว้ที่พื้น
แล้วก็ถูกรถพุ่งชนประตูรั้วเหล็ก

เหล็กล้มทับใส่และรถยังมาทับอีก
ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนอีกคนที่วิ่งหนีออกจากรั้วไปทางขวา
และตำรวจเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวได้
ก็คือนายบริธิชัยแก้วนักรำอายุสามสิบห้าปี

ทีนี้ล่ะครับเหลือสามคนที่อยู่บนรถ
ก็คือนายพิเชษกลิ่นโอชาอายุสามสิบเอ็ดปี
นายกฤษดาเกรดนุ้ยอายุ๓๖ปี
และนายนราธิบเพิ่มลาบอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ

และเป็นผู้ที่ นำรถกระบะควบคุมผู้ต้องหาของเรือนจำ
จังหวัดหลังสวนขับขี่หนีไป
จากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ต้องตามตัวอย่างเต็มที่ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียว
ทหารและเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมอาสาสมัคร
และฝ่ายปกครองกว่า๓๐๐นาย
ไล่ล่ากดดันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณขึ้นเฮ
ขึ้นฮอเฮลิคอปเตอร์บินค้นหาและกดดันนามสามวันแล้ว
แล้วก็ใช้สุนัขดมกลิ่นเนี่ย
ดมกลิ่นเข้าไปในเขาท่าทองพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่

เรื่องของการที่จะถูกตอบโต้จากคนร้ายที่หลบหนีเข้าไปเนี่ย

สามารถรวบตัวผู้ต้องหาทั้งสามรายนี้ได้แล้ว
ล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ
ในจุดที่ห่างจากฐานค้นหา สามร้อย เมตร
หลังจากที่ผู้ต้องหาทั้งสามราย
หิวโซลงมาจากป่าข้างสวนผลไม้ชาวบ้าน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดทิ้งรถ
และใกล้กับถ้ำห้วยคล้าบ้านท่าทองตำบลตะโก
อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปพบรถ

รวมถึงโซ่ตรวนที่ผู้ต้องหาทั้งสามคนพยายามที่จะถอดออก
แล้วก็เสื้อผ้าของหนึ่งในผู้ต้องหาอยู่ในรถนี้ด้วย

และเจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมเขาท่าทองไว้ทุกทิศทุกทาง
จนกระทั่งกดดันและเมื่อเช้านี้ก็สามารถ
วบตัวผู้ต้องหาที่หิวโซและลงมาจากป่า
ข้างสวนผลไม้ของชาวบ้านได้แล้วนะครับ
เจ้าของสวนเห็นเห็นสามคนนี้
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บรุษไปจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมด
ทั้งสามคนอยู่ในสภาพยังสวมใส่เสื้อผ้าผู้ต้องขัง

จากขาดน้ำและอาหารมาแล้วสามวัน
โดยเก็บกล้วยในสวนของชาวบ้านกินประทังชีวิต
จากนั้นผู้ต้องหาทั้งสามถูกนำตัวไปยังสภ.ทุ่งตะโกทันทีนะครับ
จะหนีวันนี้เลยใช่ไหมหรือวันที่ขึ้นศาลใช่ไหม แล้วที่ที่ที่ลงมานี่ลงมาเพื่ออะไร ที่ว่าถูกจับได้นี่หิวหรือไปไหน หิวนะ อ่าลงมาแล้วจะมาขอข้าวชาวบ้านกินหรือไปไหน หรือมาหาผลไม้ นี่แหละครับพอจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
นายบุญญารักษ์บุญญาธิการผู้บัญชาการเรือนจำหลังสวน
ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมกันติดตามตัวคนร้าย